คุณผู้ชมครับช่วงนี้ในพื้นที่ภาคใต้ยังคงเจอกับฝนตกหนักนะครับ
บางพื้นที่เนี่ยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
นครศรีธรรมราชครับหนุ่มติดฝ้าเพดานก็พาพักพวกไป
จะออกไปทำงานขับกระบะฝ่าบริเวณเขื่อน

แล้ววันนี้ฝนตกหนักทำให้น้ำป่าหลากลงมาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ
ทั้งรถและคนลอยไกลไปนู่นแบบนี้ฮะ
นี่เป็นภาพนาทีชีวิตครับที่เกิดขึ้นหมาดเมื่อเช้านี้ครับ
นายสรรทรอายุ ยี่สิบห้า เขามีอาชีพรับเหมาติดฝ้าเพดาน
ขับกระบะคันนี้แหละครับไปพร้อมกันกับเพื่อน

ในรถเนี่ยมีสามคน สามชีวิตตั้งใจจะไปทำงานติดฝ้าเพดาน ค่ะ
ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งอำเภอพรมคีรีที่นครศรีธรรมราช
จังหวะที่เขาขับผ่านเขื่อนสะพานน้ำล้นคลองวังลุงครับ

ก็เป็นถนนปกติที่รถวิ่งผ่านไปผ่านมาได้ครับ

เนี่ยเห็นไหมฮะ
จะเชื่อมสองหมู่บ้านหมู่หนึ่งกับหมู่หก

แล้วน้ำป่ามันหลากมาพอดีครับ
มาจากน้ำตกสองรักหรือว่าน้ำตกวังลุงฮะ

ขับผ่านไม่ทันก็เลยถูกน้ำซัดลอยไปไกล

หลังจากนั้นครับทั้งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่
พยายามช่วยเหลือทั้งสามคนที่ติดอยู่ในกระบะคันดังกล่าว
ตะเกียกตะกายช่วยเหลือกันออกมาได้อย่างทุลักทุเลครับ
ทั้งสามคนปลอดภัยขึ้นจากน้ำขึ้นฝั่งเรียบร้อย
ส่วนกระบะเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดน้ำลดลงก่อน